เป็นข่าวมาทั้งอาทิตย์เรื่องนี้
คนที่ได้อ่านข่าวฟังข่าวดูข่าว
บอก ฟังฟังแล้วยังสับสนจับต้นชนปลายไม่ถูกว่า

เขาเถียงกันเรื่องอะไรประเด็นมันอยู่ตรงไหน

ช่วยอธิบายเป็นภาษาง่าย
ให้เข้าใจง่ายเหมือนที่ได้ทำมาหน่อย
ก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นวันนี้จะใช้เวลาระยะ
จำกัดของเวลาตรงนี้ครับอธิบายให้ฟังง่าย
แล้วจะรู้ว่าปัญหามันอยู่ตรงไหน
เรื่องสว มีอำนาจเสนอชื่อหรือร่วมโหวต

ดูในร่างรัฐมนูลที่อาจารย์มีชัยร่างรัฐมนูลไว้ก่อน
จะเห็นภาพในจอก็คือว่ามาตรา
ถ้อยคำในมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเนี่ย เขียนเอาไว้ว่า
ให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคล
ซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี
จากบุคคลซึ่งมีคุณสมบัติไม่มีลักษณะต้องห้ามอะไรต่อ
แล้วก็เอามาจากเฉพาะบัญชีรายชื่อของพรรคการเมือง
แล้วมาประโยคท้ายบอกว่า
ต้องกระทำโดยการลงคะแนนโดยเปิดเผย
และมีคะแนนเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎร
ตอนแรกเนี่ยที่ร่างออกมาจะเห็นว่า ไม่เกี่ยวอะไรกับสวเลย
เป็นเรื่องของสขสสล้วนๆเลือกจากบัญชีรายชื่อที่พรรคการเมืองเสนอมา
ทีนี้พอร่างเสร็จ คณะกรรมการร่างเนี่ย ต้อง เสนอไปที่ องค์กรหน่วยงานต่าง
เพื่อจะถามว่าที่ร่างกันมาเนี้ย ท่านเห็นด้วยไม่เห็นด้วยประการใด
ท่านต้องการให้ปรับให้เปลี่ยนอะไรตรงไหนไหม ท่านต้องการให้แก้ไขอะไรตรงไหนไหม
ปรากฏว่าในส่วนของคสชกับรัฐบาล พออ่านมาตรานี้แล้ว
ก็เสนอขอแก้ไขมา เสนอขอแก้ไขมาเพื่อจะให้อำนาจสว.
เลือกนายกรัฐมนตรีได้ด้วย เลือกนายกรัฐมนตรีได้ด้วย
เพราะคอสชกับรัฐบาลมีความคิดว่า ถ้าจะปล่อยมือให้พรรคการเมืองเข้ามาบริหารประเทศ
เต็มที่เหมือนเดิมเดี๋ยวก็กลับไปอย่างเดิมอีก
ฉะนั้น ยังไม่ปล่อยมือเต็มที่ วิธีไม่ปล่อยมือเต็มที่ก็คือว่า
ให้สว คงอำนาจของสวไว้สวที่มาจากคสชแต่งตั้งหรือสรรหานี่แหละ
คงอำนาจไว้ ฉะนั้น นี่คือหลักการที่ว่า ให้สวคงอำนาจไว้
เพื่อสวขับเคลื่อนการปฏิรูปเดี๋ยวปล่อยให้พรรคการเมืองมาจัดการกันเองก็ไม่ปฏิรูป
เพื่อให้สวมีอำนาจในการกำหนดเรื่องของยุทธศาสตร์ประเทศ ยี่สิบ ปี
ถ้าไม่มีสวคงอำนาจไว้ให้อำนาจสวไว้เดี๋ยวพรรคการเมืองมาละเลงกันเองแล้วจะยิ่งไม่ได้เรื่อง
ฉะนั้นโดยหลักคิดนี้คสช.กับรัฐบาลบอกว่าอ้าว ช่วยเขียนรัฐธรรมนูญให้หน่อยใส่เข้าไปในบทเฉพาะการ
ก็เลยมีบทเฉพาะการมาตราหนึ่งร้อยสอง สองร้อยเจ็ดสิบสองอ้าวเดี๋ยวจะได้เห็นในจอ ว่า
สิ่งที่คสช.กับรัฐบาลขอมานั้นเนี่ย กรรมการร่างร่างว่ายังไง
ร่างว่าในวาระเริ่มแรก เมื่อมีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตามมาตรา สองร้อยหกสิบแปด แล้ว
หากมีกรณีที่ไม่อาจแต่งตั้งนายกจากผู้มีชื่อในบัญชีรายชื่อที่พรรคการเมืองแจ้งไว้แล้วไม่ว่าเหตุใดก็ตามเนี่ย
ให้ผู้แทนราษฎรไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกผู้แทนทั้งหมดเท่าที่มีอยู่
เข้าเสนอชื่อต่อประธานรัฐสภา ขอให้รัฐสภามีมติยกเว้น เพื่อไม่ให้ต้องเสนอชื่อนายกที่อยู่ในบัญชีรายชื่อ
แล้วในกรณีที่ว่านี้ เมื่อเสนอมาแล้วเนี่ยให้ประธานรัฐสภาจัดให้มีการประชุมร่วมของรัฐสภาคือประชุมระหว่างสสกับสว
เขาใช้คำว่าโดยพลันช้าไม่ได้ต้องรีบประชุม แล้วในกรณีที่สองสภามีมติเนี่ย เอาเสียงเกินครึ่งไม่ได้แล้วต้องใช้เสียงสองในสามของจำนวนสมาชิกทั้งหมดที่มีอยู่ นี่
นี่ไปเขียนไว้ในบทเฉพาะการ แปลว่าเขียนไว้ในบทเฉพาะการเนี่ยให้กำหนดว่าในช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นนะที่ทำตามมาตรานี้ หลังจากช่วงเวลานี้ไปกลับไปให้สสเลือกกันเองอีก
เห็นไหมครับว่าเขียนไว้ชัดเลยว่าให้สสจัดการเลือกกันเองก่อนสวนั่งดูเฉยๆถ้าเลือกกันไม่ได้เสนอพรรคนี้มาพรรคโน้นก็ไม่เอาด้วยเสนอพรรคโน้นมาพรรคโน้นเสนอคนนี้มาพรรคนี้ก็ไม่เอาด้วย
ตกลงกันไม่ได้ สสก็เลยต้องไปบอกประธานรัฐสภาบอกท่านครับ พวกผมตกลงกันไม่ได้ครับ ขอแรงท่านช่วยเปิดสภา รัฐสภาให้สวเข้ามาช่วยพวกผมด้วยเถอะครับ ให้สวมาร่วมโหวตด้วย มันจะได้จบจะได้มีนายก นี่ก็เขียนไว้ชัดเจน ว่า
สอสอไปจัดการกันก่อน คุณเลือกกันไม่ได้จะโดยเหตุอะไรก็ตามแต่
คุณถึงมาพึ่งสวให้เขาช่วยเลือกให้ เสียงรวมกันต้องสองในสาม อันนี้ก็ชัด อันนี้ก็ชัด ก็ตกลงกันตามนี้
แต่ว่าอ้าว พอจะเอารัฐธรรมนูญไปทำประชามติ เขาก็เปิดให้สปทกับสนชเนี่ยเสนอมา หนึ่งประเด็นเพื่อจะเป็นคำถามพ่วง
สปทเสนอถึงสนช ขัดเกลาข้อความแล้ว ให้ไปถามประชาชน ว่า
ท่านเห็นชอบหรือไม่ ว่าเพื่อให้การปฏิรูปประเทศ เกิดความต่อเนื่องตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ
สมควรกำหนดไว้ในบทเฉพาะการว่าในระหว่างเวลาห้าปีแรกนับแต่วันที่มีรัฐสภาชุดแรกตามรัฐธรรมนูญนี้
ให้ที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาเป็นผู้พิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี
นี่ ไปถามอย่างนี้ พอประชาชนลงมติ ให้คำถามพ่วงผ่านเอาละสิ
สนชก็บอกเอ้า ถ้าประชาชนเห็นชอบกับคำถามพวกนี้ก็แปลว่าประชาชนเห็นชอบ ให้สว ร่วม
เลือก นายกไล่ได้ตั้งแต่ก๊อกแรกสิ ไม่ต้องรอก๊อกสองสิ ก็นี่เห็นไหมล่ะว่านายกรัฐมนตรีมาจากความเห็นชอบของ
รัฐสภารัฐสภาก็คือสองสภาฉะนั้น ไม่ต้องไปฟังมาตราสองร้อยเจ็ดสิบสอง ของรัฐธรรมนูญแล้ว
ก็เลยมีเสียงนี่ไงครับว่าสส สวขอร่วม เลือกเสนอชื่อ
นายกรัฐมนตรีด้วยซ้ำไปแล้วก็เลือกซะตั้งแต่ก๊อกแรกเลย
ไม่ต้องรอก๊อกสอง คือไม่ต้องรอให้สอสอเลือกกันเอง
ฉันขอเข้าไปยุ่งซะตั้งแต่ตอนแรกเลย
สนชก็ตีความกันอย่างนี้ แต่กรรมการร่างบอกไม่ได้
ต้องยึดรัฐมนูลเป็นหลัก เพราะรัฐมนูลก็ผ่านประชามติแล้ว
ทางนี้ก็บอกอ้าวคำถามพ่วงก็ผ่านประชามติเหมือนกันนี่
คนอยากให้สว เลือกเสนอชื่อเลือกนายกและร่วมโหวตนายกตั้งแต่ที่แรกสิ
เขาถึงให้ ให้ผ่านแบบนี้ออกมา มันก็เลยยุ่งสิครับ
คำถามก็คือว่า จากนี้ไปจะเอายังไง
กรรมการร่างยืนยันว่าต้องเอาร่างรัฐธรรมนูลเป็นหลัก

แล้วจากคำถามพ่วงเนี่ย ก็ไปเขียนให้มันสอดคล้องกัน
เขียนเสร็จแล้ว ส่ง ศาลรัฐธรรมนูลให้ดูว่าที่เขียนนี้สอดคล้องกันไหม
ฉะนั้นมาถึงวันนี้กรรมการร่างยืนยันว่า
ต้องเอารัฐมนูลที่ร่างไว้ผ่านประชามติแล้วเป็นหลัก
คือ ให้สอสอไปเลือกกันเองก่อน
เธอตกลงกันไม่ได้แล้วค่อยไปหาประธานรัฐสภา
เปิดโอกาสประชุมโดยพลันให้สวมาร่วมเลือก
กรรมการร่างยืนยันอย่างนี้
แต่ว่าคนในสนชหลายคนก็มีแสดงท่าทีออกมาบอก
จะต้องร่วมโหวตตั้งแต่ก๊อกแรก
นี่คือปัญหา นี่คือปัญหา
ฉะนั้นเราในฐานะประชาชนรอดู ว่าจากนี้ไปเขาจะตกลงกันยังไง
อาจารย์มีชัยกับกรรมการร่างนั้นยืนยันว่า
ก๊อกแรกให้สอสอเลือกกันก่อนเลือกไม่ได้
แล้วมาก๊อกสองเอาสวเข้ามาช่วยเลือก
แต่สนชสปทหลายคนพยายามจะส่งเสียงบอกไม่ได้
สวต้องขอเลือกเข้าไปร่วมเลือกตั้งแต่ก๊อกแรก
เพราะคำถามพ่วงผ่านประชามติมาแล้ว
เห็นเรื่องที่เขาเถียงกันหรือยังล่ะครับ
เราก็มีความคิดว่าเออ ก็ เป็นนักปราชญ์ราชบัณฑิตทั้งนั้น
ทำไมเวลาเขียนอะไร ทำอะไรสุดท้ายขึ้นมา
ต้องมาให้ชาวบ้านอย่างเราเราต้องมาเวียนหัวไปด้วย
ก็ไม่รู้จะว่ายังไงเรื่องนี้ต้องคอยตามต่อครับคุณก๊อฟคุณดาวครับ
ครั้งแรกมีประชุมผ่านไปไม่ได้เปิดเผยออกมาว่าประชุมกันแล้วพูดว่าอะไรกันบ้าง ครั้งที่สอง ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้กรทจะหนักกว่าเดิมไหมคะ?

งานนี้กรรมการร่างเขายืนยัน
อาจารย์มีชัยเนี่ยใครจะว่าอะไรยังไงสุดท้ายขึ้นมาท่านต้องมีหลักการ
ท่านก็คงไม่อยากเสียคนตอนแก่
ต้องเอาตามที่ขอประชาชนไปอยู่แล้วใช่ไหม ถูกต้องครับครับ
ต้องยืนยันว่าพิจารณาตามตัวอักษร
ตามตัวอักษรก๊อกแรกให้สอสอเขาไปว่ากันก่อน
ไม่ได้แล้วถึงไปพึ่งสว